ถ้าใครมีผู้ป่วยหรือว่ามีคนในครอบครัวที่เขาป่วย
เป็นขอนขาอ่อนแรงหรือว่าขยับร่างกายไม่สะดวก

ที่ศรีสะเกดมีผู้ชายคนหนึ่งเขามีอาการคือแขนขาอ่อนแรงแต่
เป็นคนชอบผูกเปรย์อยู่ใต้ต้นไม้ค่ะ
แล้วก็มันอยู่กับคล้ายกับริมตลิ่งริมแม่น้ำหน่อย

ปรากฏว่าเขาตกเปรย์แล้วก็กลิ้งตกลงไปที่สระเสียชีวิตเลยนะคะ
เหตุคนจมน้ำเสียชีวิตในสระน้ำกลางทุ่งนาที่อำเภออุทุมพรพิสัยค่ะ
ในที่เกิดเหตุมีเปรยวนผูกอยู่ใต้ต้นไม้ริมสระ

สระน้ำใกล้กันเนี่ยความกว้างสิบห้าเมตรยาวยี่สิบเมตร
สระพบศพของนายไทยประสานอายุสี่สิบสามปี

สภาพศพก็คือลอยอยู่กลางสระเลยค่ะ
กู้ภัยก็ใช้ไม้เกี่ยวลากศพกลับเข้าริมตลิ่งแล้วก็นำขึ้นฝั่ง
ตรวจสอบเบื้องต้นไม่มีร่องรอยการต่อสู้และถูกทำร้ายนะคะ
นายทูลประสานพี่ชายของผู้ตายเนี่ยบอกว่า
น้องชายเป็นคนพิการแขนขาด้านซ้ายอ่อนแรงเดินไม่ค่อยสะดวก
แต่ตอนกลางวันเนี่ยชอบมาผูกเปรย์นอนใต้ต้นไม้ริมสะน้ำเพราะว่าอากาศมันเย็นดี
บางครั้งเนี่ยหลับเพลินจนถึงเช้าอีกวันหนึ่งก็มี
ทีนี้คืนที่ผ่านมาไม่เห็นน้องชายกลับเข้าบ้าน
ก็เข้าใจว่าเออก็คงจะนอนเพลินอยู่ที่เปรย์ริมสระน้ำนี่แหละมั้ง
จนกระทั่งเช้ามืดเขาออกมาดูเตาเผาถ่าน
ก็ไม่เจอน้องชายนอนอยู่ที่เปรย์ใต้ต้นไม้
ก็เลยรู้สึกว่าแปลกใจพยายามตะโกนเรียกก็ไม่มีเสียงตอบรับ
เดินหาสักพักเดียวเท่านั้นแหละค่ะ
ก็เจอร่างน้องชายนอนคว่ำหน้าลอยอยู่กลางสระน้ำในทุ่งนา
ก็เลยต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยค้นหาแล้วก็ช่วยเหลือนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยสันนิษฐานว่าเบื้องต้นในไทยผู้ตายเนี่ย

แล้วก็อาจจะกลิ้งตกลงมาจากเปรย์แล้วหล่นลงไปในสระน้ำ
แต่ด้วยความที่เป็นผู้พิการแขนขาอ่อนแรงค่ะ
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยจมน้ำเสียชีวิต
ซึ่งญาติญาติเองก็ไม่ได้ติดใจกับสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ เจ้าหน้าที่ก็เลยให้นำศพกลับไปบำเพ็ญกุศล